ข่มขืนลูกบ้านสาวในคอนโดแถวบางแคในกรุงเทพ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนวัน ค่ะ
ที่สามมกราคมนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องสี่มกราคมนะครับแล้วหนีไปถึงสะแก้ว
ล่าสุดวันนี้ตำรวจได้ตัวแล้วนะฮะ
ตามตัวเจอแล้วนะครับแล้วก็ควบคุมตัวได้แล้ว
นี่คือภาพที่สพวังน้ำเย็นที่จังหวัดสาแก้ว
หลังจากที่คุมตัวผู้ต้องหาได้
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการนำตัวขึ้นรถ
แล้วส่งตัวเข้ามาที่กรุงเทพ ที่พื้นที่เกิดเหตุ
นายคนนี้นะฮะใส่แมสสีดำใส่หมวกสีดำคนนี้
นายมนตรีใหญ่กระโทก
เดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบสวนขยายผลสอบปากคำ
มีขั้นตอนการแจ้งข้อหาหรือว่าชี้จุดทำแผนอะไรต่างเพิ่มเติมกันต่อไป
แต่เอาเป็นว่าวันนี้ได้ตัวแล้ว
หลังจากหนีไปสองสามวันนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ก่อเหตุ
เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยข้อมูล
แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
แน่นอนว่าหลายคนตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายมนตรีใหญ่กระโทกนะครับหัวหน้ารอปภ.
ที่บุกเข้าไปในห้องพักของลูกบ้านสาว
คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางแคร์
หญิงสาวผู้เสียหายอายุสามสิบกว่า

นั่นคือภาพคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
ช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่ง
คืนวันที่สามมกราคมต่อเนื่องเข้าสู่สี่มกราคม
อันนี้เป็นตอนที่บุกเข้ามาตอนหลังแล้วนะฮะในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
คือที่แรกเนี่ยลูกบ้านสาวเขาลืมกุญแจไว้ที่เพื่อน
กลับมาถึงคอนโดเขาเข้าห้องไม่ได้
เขาก็ลงไปตามหัวหน้ารอปภ.
ก็ไปตามช่าง ทำกุญแจมาเปิดประตูให้
พอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยช่างกลับไปนายมนตรีย้อนกลับมาอีกรอบนึง
ทำทีเป็นแบบมาถามเบอร์ทงเบอร์โทรเคาะห้อง
พอเขาเปิดมาเปิดห้องบอกเบอร์โทร
ก็บุกเข้าไปแล้วก็ข่มขืนเขาแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนนี้คือภาพเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาหลังจากได้ตัวมานะครับ
ที่ตำรวจคุมตัวนายมนตรีมาที่สพวังน้ำเย็น
เพราะว่าหนีกลับมาที่บ้านที่จังหวัดสาแก้ว

แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนายมนตรีเนี่ยไปตรวจสอบประวัติหลังจากก่อเหตุในครั้งนี้พบว่า
เคยก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบขวบมาแล้วนะฮะ

แล้วเด็กหญิงคนนี้เป็นหลานสาวของตัวเองที่พิการทางสมอง
ก่อเหตุเอาไว้ที่จังหวัดสะแก้วบ้านเกิดของตัวเองนี่แหละ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ถูกจับติดคุกดำเนินคดี
ในคดีข่มขืนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นปีห้าหก
พ้นโทษออกมาปีสองห้าหกศูนย์
นี่ฮะ พอพ้นโทษออกมา ปีหกสองมาสมัครงานเป็นรอปภ.
แล้วนี่ฮะหกห้าก่อเหตุข่มขืนลูกบ้านสาวบนคอนโดที่ตัวเองทำงานอยู่
แล้วเป็นหัวหน้ารอปภด้วย ซึ่งมันมีเรื่องราวให้คุยกันเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะเรื่องการมาสมัครงานเป็นรอปภ.
แล้วมีประวัติทางคดีแบบนี้ หลังจากก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
นายมนตรีเนี่ยหนีไปที่สะแก้วเป็นบ้านเกิดของตัวเองแล้วแม่ก็อยู่ที่นี่
บ้านของนายมนตรีที่นายมนตรีหนีมาเนี่ย คือหนีมาถึงที่สะแก้วในช่วงเวลา กลางดึกนะครับ
เข้าสู่วันที่สี่มกราคมแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาในการติดตามตัวไล่ล่ากดดันติดตามตัวจนกระทั่งวัน
นี้ผู้ต้องหายอมออกมามอบตัว ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที
หนีไปอยู่ที่ป่าหลังบ้านนะครับ มีแม่มีพี่ชายเนี่ยไปรับออกมาจากป่าหลังบ้าน
จำนวนมากในห้องประชุมของสพวังน้ำเย็นที่พามามอบตัว
มีแม่ของผู้ต้องหานั่งอยู่ด้วยนะครับมีพี่สาวมีพี่เขยด้วยนะ
มีญาติญาติมาด้วยตรงนี้นะฮะ นายมนตรีก็เสื้อลายขาวดำนะครับ
หมวกอยู่นะครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องหา ลายขวางขวางสีขาวดำเนี่ยนะฮะ
หมวกสีดำสวมหน้ากากอนามัย มีตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนะครับ
ที่มาให้ผู้ต้องหาเซ็นบันทึกการจับกลุ่มในห้องประชุมสพวังน้ำเย็นจังหวัดสาแก้ว
แม่ก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าเอาถุงผ้ามาให้กับผู้ต้องหา
เดี๋ยวจะเอามาท้องที่เกิดเหตุนะครับที่สอนอเพชรเกษมที่กรุงเทพ
จะเอามาดำเนินคดีตามขั้นตอนที่นี่เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าว
เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการก่อเหตุทั้งหมดด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
แม่ของนายมนตรีบอกว่าโล่งใจที่ลูกชายเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจ

แล้วก็อยากขอโทษไปยังครอบครัวแล้วก็ตัวของผู้เสียหายด้วยที่ลูกชายไปก่อเหตุ
พันตำรวจเอกพิรพงศ์เหล่าธนาวินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสะแก้วเปิดเผยหลังจากสอบปาก
คำเบื้องต้นนายมนตรีนะครับ บอกว่านายมนตรีรับสารภาพว่าก่อเหตุข่มขืนเขาจริง หลังจากนั้นก็หลบหนีมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดสระแก้ว โดยอ้างว่ามูลเหตุจูง
ใจในการก่อเหตุก็คือแอบชอบ
ถูกใจ แอบปิ๊งผู้เสียหายเขามานานแล้ว
ตัวเองเนี่ยทำงานเป็นรอปภเป็นหัวหน้ารอปภอยู่ที่คอนโด
ผู้เสียหายเป็นลูกบ้านอยู่ที่คอนโดแอบชอบเขาอยู่
ตอนที่ลงมือก่อเหตุเข้าไปข่มขืนเขาเนี่ย
ในคืนวันเกิดเหตุที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
บอกว่า ไปเสพยาเสพติดมาด้วย
ก็เลยเกิดอาการเรื่องของยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจเนี่ยบุกเข้าไปลงมือข่มขืนเขา
ก่อเหตุต่างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังตำรวจแถลงข่าวอีกทีนึงนะฮะ ว่าตกลงแล้วช่วงที่บุกเข้าไปในห้องเขาเนี่ยมีพฤติกรรมในการก่อเหตุกับ ค่ะ
ผู้เสียหายเขาแบบไหนอะไรยังไงบ้างท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพ มาจากนี่ฮะ คนใกล้ชิดของผู้ต้องหา จะเห็นว่านายมนตรีถอดเสื้อผ้าใส่กางเกงขาสั้นยืนอยู่หน้าห้องน้ำที่บ้านของตัวเองที่สระแก้ว
ติดต่อบอกลูกชายบอกให้ออกมามอบตัวก็ยอมกลับมาที่บ้าน
แล้วแม่ก็แจ้งตำรวจให้มารับตัวจากบ้านมาที่สภ.วังน้ำเย็น
นาฬิกาที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนายมนตรีออกจากสพวังน้ำเย็นแล้วนะครับ
นี่ฮะช่วงจังหวัดตรงนี้นี่แหละที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการก่อเหตุเนี่ย
มนตรีก็พูดคำเดียวนะฮะคำเดิมซ้ำบอกขอโทษขอโทษ
แล้วก็ถูกคุมตัวขึ้นรถของตำรวจเพื่อมาที่สอนอเพชรเกษมที่กรุงเทพ
มาจากสาแก้วนะฮะคาดว่าสักประมาณสี่ทุ่มวันนี้น่าจะถึง
อยากพูดอะไรไหมคะ อยากขอโทษไหม ขอโทษ เราขอโทษ เราขอโทษเรารู้สึกเสียใจไหมที่ทำเขาขนาดนั้นอะ
โดนตบหน้าด้วยอะ ครับขอโทษครับ
ก่อนที่นายมนตรีจะออกมามอบตัววันนี้เนี่ยคือตำรวจเนี่ยไล่กดดันอย่างหนักนะครับ
หลังจากรู้ว่าก่อเหตุแล้วหลบหนีมาที่บ้านที่จังหวัดสะแก้วนะ ค่ะ
หนีเข้าไปในพื้นที่ป่าในพื้นที่ที่บ้านที่สะแก้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่วังน้ำเย็นเนี่ยนะฮะ นี่เป็นภาพช่วงก่อนจะได้ตัวนะครับ
จะเห็นว่าตำรวจจากนครบานก็มาตำรวจที่สาแก้วด้วย
ก็ประสานกับป่าไม้นำสุนัขทหารออกปูพรมค้นหานะครับ
ในพื้นที่ป่าเขาเขาอ่างรืนัยเป็นพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะฮะ
รวมทั้งที่สาแก้วด้วยหลังจากรู้ว่าหลบเข้าไปในป่า
หากันตั้งแต่เช้ามืดแล้วฮะ จนกระทั่งช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ในพื้นที่เนี่ยกำลังเจ้าหน้าที่สองร้อยกว่าคนปิดล้อมป่านะครับ
ชุดเดินเท้าก็มีชุดสุนัขก็มีนะสุนัขของทหารสุนัขสงคราม
ท่านผู้ชมครับ ที่จุดวัดหนองเรือตำบลทุ่งมหาเจริญ
ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วเพื่อติดตามหาตัวผู้ต้องหา
เป็นการไล่ล่ากดดันสุดท้าย ยอมออกมามอบตัว
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะขอย้อนกลับไปนิดเดียวก่อนที่จะจับตัว
นายมนตรีผู้ต้องหานะคะ ข้อมูลเหล่านี้มันสำคัญนะคะ ครับ
ก็คือข้อมูลจากคนในครอบครัวของนายมนตรีเพื่อนของนายมนตรี
ที่นายมนตรีแวะไปหาค่ะหลังจากก่อเหตุช่วงระหว่างหลบหนีค่ะ
พาไปที่บ้านพ่อแม่ก่อนนะคะที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
คุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป ก่อนที่จะถูกจับเนี่ย ครับ
ตำรวจไปรอที่บ้านพ่อแม่เพียบเลย สิบกว่าคนอะ
ตำรวจไปวางกำลังล้อมเอาไว้เพราะเชื่อว่านายมนตรีผู้ต้องหา
หลบอยู่แถวนี้แหละแถวบ้านพ่อแม่ในป่าแถวเนี้ย
บ้านหลังนี้มีหลานชายวัยเจ็ดขวบเป็นหลานของผู้ต้องหานะคะ
อยู่กับแม่ของผู้ต้องหามีพี่สาวมีพี่เขยอยู่ด้วย
แม่ของผู้ต้องหาบอกเครียดมากเครียดจนปวดหัวจนไม่สบายอะ
เราได้คุยกับพี่สาวของผู้ต้องหาค่ะนางเสาฝน
บอกว่าเมื่อวานมีตำรวจเข้ามาที่บ้านมาตามจับน้องชาย
พอแม่รู้ข่าวแม่ช็อกเลยแม่เครียดมาก
เชื่อว่าสิ่งที่นายมนตรีทำไปเพราะแอบชอบผู้หญิงคนนี้
นี่ไม่ใช่ข้ออ้างในการก่อเหตุข่มขืนนะคะ
ไม่ใช่ข้ออ้างจริงแต่ไม่เป็นไรพี่สาวบอกแบบนี้ว่าเชื่อว่านายมนตรี
ทำไปเพราะแอบชอบผู้หญิงคนนี้ ยอมรับว่าน้องเคยต้องคดีข่มขืนเด็กเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนติดคุก
เคยต้องคดียาเสพติดเมื่อหลายปีก่อนด้วย

พอตกดึกเขาก็ผมถามเขาว่าเขาไม่กลับบ้านเหรอ
เขาบอกกลับไปทำไมเดี๋ยวแม่ด่าครับผมบอกอะคณะก็นอนนี่
เขานอนอยู่ข้างในผมนอนอยู่ข้างนอกครับที่แขวนเปรย์
แล้วก็ตอนเช้าตอนเช้าผมก็ถามผู้หญิงว่าไม่กลับบ้านเหรอ
ผมเลยบอกคดีที่แล้วก็ข่มขืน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

เครียดนะเครียดจนเราถามว่าทำไมมันเครียดขนาดนั้น
เครียดดูเหมือนคนเครียดหน้าค้ำนะ
แต่เราก็ไม่ได้เอกใจว่าเออทำคดีอะไรมา

ก็ว่ามีปัญหา มีปัญหาทางเพื่อนร่วมงาน

เขาเป็นคนยังไงมาก่อนเราก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับ

แต่รู้จักผ่านแต่เราไม่ค่อยสนิทกันมาก
ส่วนเพื่อนอีกคนค่ะนายธนพลอายุสามสิบเก้าหรือในบอยนะคะ

บอยบอกว่าวันนั้นในมนตรีมีท่าทางเหมือนคนทำอะไรผิดมา
ก็รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยถูกติดคุก

ก็มองว่าเขาก็ชดใช้กรรมไปแล้วนี่
มองว่านายมนตรีป่วยทางจิตหรือเปล่า

เพื่อนบอกว่าพอรู้ข่าวว่านายมนตรีก่อเหตุข่มขืนเนี่ยนะ
เมื่อวานส่งข้อความทางเฟซบุ๊กไปหาในมนตรี
ตอนประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบห้านาที
ไปด่าว่าทำไมต้องมาหลอกทำไมมาโกหกเนี่ยลักษณะประมาณเนี้ย
มนตรีเปิดอ่านนะคะ ขึ้นว่าอ่านแล้วครับ
แต่ไม่ได้ตอบกลับข้อความเนี่ยเพื่อนบอกว่า
ผมก็โกรธนะไม่บอกอะไรมากินเบียร์ด้วยกันหลังไปข่มขืนผู้หญิงเนี่ย

มันก็พูดตลอดนะว่าไม่อยากเข้าไปอยู่ในคุก
ไม่อยากทำผิดไม่อยากอะไรแต่มันเรื่องแค่นี้มันมันง่ายมันมันทำง่ายเกินไป
แบบว่ามันมันไม่น่าครับผมก็แชทด่าว่าโอ้ผมโทษนะมันทำแบบ
มีเยอะแยะมึงไม่เอามึงไม่กี่บาทเองประมาณนี้ครับ
ครั้งแรกก็ให้โอกาสที่ว่าเราไม่มีปัญหาอะไร
ว่ามันเรื่องปกติ คือว่ามันไปรับรับกรรมรับใช้ข้างในมาแล้วก็โอเค
แต่พอมีครั้งสองมันมันคงไม่ปกติก็เสียใจครับ
รู้สึกว่ามันไม่ควรทำมันหนีไม่ได้หรอก
คดีความทุกวันนี้ก็ตลอดชีวิตแล้วมันหนีก็ รับไปเถอะ
มันทำแล้วต้องรับเป็นลูกผู้ชายครับ
ไม่ใช่ทำแล้วหนีหนีปัญหามันไม่ไม่สร้างอะไรให้ดีขึ้นมาหรอก
สำหรับพฤติกรรมของนายมนตรีผู้ต้องหาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับถ้าตามข้อมูลเบื้องต้น
ที่ทางสนเพชรเกษมบอกว่าผู้เสียหายที่มาแจ้งความเอาไว้
บอกว่าวันเกิดเหตุคืนวันเกิดเหตุคืนวันที่สามมกราคม
มันจะเป็นช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งต่อเนื่องสี่มกราคมเนี่ยนะฮะ
เธอลืมกุญแจห้องเอาไว้กับเพื่อนมาถึงคอนโดเนี่ยเธอเข้าห้องไม่ได้นะครับ
เธอก็ไปตามรอปภให้มาช่วยเปิดประตูก็เปิดไม่ได้
รอปภก็คือนายมนตรีเนี่ยที่เป็นหัวหน้ารอปภเนี่ยก็เลยไปตามช่างกุญแจมาเปิดให้
พอช่างกุญแจเปิดประตูห้องได้ นายมนตรีผู้ต้องหาก็เดินไปส่งช่างกุญแจ
เธอก็เข้าห้องไปแต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีสักสามนาทีได้
นายมนตรีเดินกลับย้อนมาที่ห้อง มาเคาะประตูห้อง บอกขอถามเบอร์โทรหน่อยครับ
เธอก็คิดว่าเออสงสัยมาถามตามขั้นตอนอะไรหรือเปล่า
จังหวะที่ถามไปแล้วครั้งนึงแล้วก็บอก ขอเหมือนกับถามซ้ำเหมือนไม่ได้ยิน
จังหวะนี้นี่แหละนี่ฮะ ฉวยจังหวะในการดันประตูแล้วก็ผลักประตูเข้าไปแล้วก็เข้าไปในห้อง
สุดท้ายก็บังคับแล้วก็ข่มขืนเธอ อืม
ระหว่างนั้นเนี่ย นายมนตรีเองเนี่ยพอก่อเหตุไปแล้วพยายามจะก่อเหตุซ้ำนะฮะ
แต่ก็ได้หนีออกจากห้องไปก่อน บางข้อมูลก็บอกว่ามีวอจากลูกน้องเนี่ย
วอขึ้นมาข้างบนด้วยนายมนตรีก็เลยออกจากห้องมา
ระหว่างนั้นทางผู้เสียหายเขาก็โทรแจ้งเพื่อนเพื่อนก็มาช่วย
ช่วงเวลาตามหลักฐานในกล้องวงจรปิดมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนสามสิบสามนาที
ถึงเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีของคืนวันที่สามมกราคมนะฮะ
ระยะเวลาที่เข้าไปในห้องแล้วออกมาจากห้องเนี่ยจะอยู่ในห้องของผู้เสียหายประมาณยี่สิบสามนาที
ช่วงเที่ยงคืนห้าสิบหกนาทีถึงตีสองแปดนาที
ช่วงนี้นายมนตรียังวนเวียนอยู่ในคอนโดนะฮะ
ก่อนจะตัดสินใจกระโดดหนีข้ามกำแพงคอนโดไป
ช่วงที่หนีวนเวียนอยู่ในคอนโดตามจุดต่างของคอนโดเนี่ย
ชั่วโมงกับอีกสิบสองนาที
คือระหว่างนี้เนี่ยทำให้เพื่อนของผู้เสียหาย
ที่เขาได้รับแจ้งแล้วเขามาถึงแล้วเขาเข้าไม่ได้เนี่ย
จะไปช่วยแล้วช่วยไม่ได้เนี่ยเพราะว่ารปภป้อมหน้าบอก

เพื่อนของผู้เสียหายบอกว่าโมโหมากเลยนะตรงนี้
เขายอมรับว่าเขาตบหน้ารอปภตรงนั้น

หัวหน้ารอปภนั่นแหละเป็นคนข่มขืนเพื่อนเขา ก็บอกไปแล้วไงแล้วคุณยังจะต้องแบบต้องแจ้งหัวหน้ารปภก่อน ใช่

คือเขาตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้ช่วยกันหรือเปล่า
เหมือนประวิงเวลาไม่ให้เข้าไปไม่ให้ตำรวจเข้าไป

เพราะนายมนตรีอยู่ในนี้ออกมาจากห้องผู้เสียหายแล้วนะฮะ

ก็หัวหน้าคุณหัวหน้ารอปภข่มขืนเพื่อน

เขาก็จะไปตามตำรวจแล้วไปเจอสายตรวจพอดี

ใช่อันนี้เขาก็เลยสงสัยไงว่าคุณช่วยกันหรือเปล่าเนี่ย

แต่นี่มีเหตุฉุกเฉินคนแจ้งเหตุว่าถูกข่มขืน

เขาได้ยินเนี่ยเขาก็เลยมาพาทางตำรวจ

แล้ววันนี้ก็จับได้ที่สะแก้วนั่นแหละ

จนวันนี้ถูกไล่กดดันอย่างหนักอะนะ
แล้วก็ไปถูกจับได้ที่จังหวัดสะแก้ว
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปที่คอนโดที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ไปดูจุดต่างที่นายมนตรีผู้ต้องหาได้หลบหนีกำแพงด้านหลัง
ที่ว่าอยู่ที่ตรงเนี้ยแล้วตัดสินใจกระโดดหนีออกไปเนี่ยคือจะรู้ได้ยังไงว่าข้างหน้าอย่ามานะ
เพื่อนเขามากันเต็มเลยตำรวจมากันเต็มเลยนะเลยปีนเนี่ย
กำแพงหนีออกไปเนี่ย คือด้านหลังเนี่ยปีนแล้วกระโดดออกไปเนี่ย
จะเป็นที่ดินที่ปลูกเป็นป่ากล้วยนะฮะ คุณภูริพัฒน์บอกว่ามันก็สูงไม่มากหรอก
มันก็สามารถปีนได้นี่ฮะที่ดินส่วนบุคคลนะครับ
พอปีนออกไปไม่รู้ว่าจุดหมายจะไปตรงไหนนะ แต่เอาเป็นว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ปีนแล้วคงจะเดินทะลุออกไปแล้วมันจะมีทรงมีซอยก็อาจจะกลับไปที่หอพักตัวเองไปเก็บผ้าเก็บข้าวของแล้วก็หลบหนีไป
ค่ะ ความสูงของกำแพงมีต้นไม้ที่ปีนข้ามไปได้เนี่ยก็ประมาณสามเมตรตรงนี้
แต่ผู้ชายก็ปีนได้สบายนั่นแหละนะฮะ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนวันนั้นนะครับ
ก็คือช่างกุญแจที่นายมนตรีผู้ต้องหาไปตามมาเปิดประตูห้องให้กับผู้เสียหายนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับช่างกุญแจด้วยนะครับช่างกุญแจเนี่ย
บอกว่าขอให้ข้อมูลทางโทรศัพท์กันแล้วกัน ขอเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังหน่อย
คืนวันเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนมีช่างอาคารโทรมาตาม
บอกว่าให้มาเปิดประตูให้กับลูกบ้านที่ลืมกุญแจที่ไว้ที่ทำงานหน่อย
พอมาถึงเจอหัวหน้ารอปภก็คือนายมนตรีผู้ต้องหาเนี่ยลงมารับที่ข้างล่าง
แล้วให้ขึ้นไปที่ห้องที่เกิดเหตุที่อยู่ชั้นเจ็ดก็ใช้เวลาเปิดประตูอยู่สักสิบนาที
ก็สามารถเปิดประตูห้องได้ หลังจากนั้นหัวหน้ารอปภก็เดินลงมาส่ง
มาส่งแค่หน้าลิฟต์นะ ค่ะ อ่าส่งหน้าลิฟต์ชั้นเจ็ด
ไม่ได้มาส่งข้างล่างโดยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเดินตรวจต่อ
ช่างกุญแจก็เลยลงลิฟต์จากชั้นเจ็ดลงมาคนเดียว แล้วก็ไปบอกช่างอาคารข้างล่าง
เปิดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมกลับแล้วนะ ตอนที่เปิดประตูห้องให้กับผู้เสียหาย
นายมนตรีไม่ได้พูดอะไรด้วย ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในความเงียบหมดเลย
ก็เหมือนในกล้องวงจรปิดทางเจ้าของห้องเขาก็นั่งอยู่
นายมนตรีก็ยืนอยู่ ช่างกุญแจก็เปิดไป พอเปิดเสร็จ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วนายมนตรีส่งเขาแค่ลิฟต์แค่หน้าลิฟต์
แล้วเพิ่งนี่แหละมาเห็นข่าวนี่แหละเมื่อวานก็ไปให้การกับตำรวจเรียบร้อย
นายมนตรีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยย้อนกลับมาที่ห้องแล้วก็มาก่อเหตุ
เขาพาขึ้นไปเปิดเสร็จแล้วแล้วก็เจ้าของห้องเขามีกุญแจในห้องอีกชุดหนึ่ง
ผมก็ให้เข้ามาลองลองเสร็จแล้วผมก็กลับรอพอก็เดินมาส่งผมหน้าลิฟต์
อืม แล้วก็รอพอเขาก็บอกว่า เขาจะเดินตรวจตึกต่อให้ผมลงมาก่อนคนเดียว
ผมก็เดินลงมาแล้วผมก็จะไปบอกช่างอาคารที่ประจำอาคารนะช่า อืม
อาคารอะว่าผมเสร็จแล้วนะกลับแล้วนะครับ ตอนนั้นเขามีพิรุธมีอะไรยังไงไหมพี่ตอนนั้นน่ะ
ก็ไม่มีเขาก็ปกติพาขึ้นเหมือนเคยที่เคยพาขึ้นนะครับ
ไม่ได้คุยเลยครับนั่งเงียบกันหมดเลยไม่มีใครคุยเลยครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ ผู้คนสอบถามถามถึงวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก
ค่ะ ก็คือว่าโอ้โหทางเจ้าหน้าที่รอปภด้านหน้าประตูป้อมเนี่ย
ประวิงเวลาให้คนร้ายหลบหนีหรือเปล่านะช่วยเหลือกันหรือเปล่า
วันนี้คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับผู้จัดการคอนโดนะฮะชื่อว่านายปกครอง อัจนาการนะครับ
ผู้จัดการของคอนโดแห่งนี้บอกว่าวันนี้เขาเดินทางไปยื่นเอกสาร
ไลน์ข้อเท็จจริงช่วงเวลาที่เกิดเหตุให้กับพนักงานสอบสวนสอนอเพชรเกษมเจ้าของคดี
เพื่อจะยืนยันว่าทางคอนโดไม่ได้ช่วยเหลือผู้ต้องหาไม่ได้ประวิงเวลาให้เพื่อนให้ญาติของผู้เสียหายเนี่ย
ไม่ให้ขึ้นไปบนอาคารที่ว่าโอ้โหประลึงเวลาอยู่ตั้งแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย
ไม่ใช่เลยจนผู้ต้องหาหลบหนีแต่สิ่งต่างที่เกิดขึ้น มันคือมาตรการป้องกันความปลอดภัยยามวิการ
ตามระเบียบนะซึ่งตามระเบียบต้องมีผู้ถือบัตรคีย์การ์ดอยู่สองคนจะขึ้นตึกได้
คือหัวหน้ารอปภกับช่างของอาคาร
หลังเกิดเหตุในห้องของผู้เสียหายเนี่ยมีญาติกลุ่มแรก ที่เดินทางมาถึงอาคารตอนตีหนึ่งยี่สิบแปดนาที
ขณะนั้นช่างของอาคารยังไม่ได้รับแจ้งเหตุ ประกอบกับญาติเองก็ขับรถไปผิดตึกนะ
ไปตึกเอ แต่ว่าตึกบีเนี่ยคือตึกที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาเข้าพักอยู่
จนกระทั่งตีหนึ่งสามสิบแปด ญาติกลุ่มที่สองมาถึงคอนโด
รอปภที่ป้อมนะพอทราบว่ามีลูกบ้านถูกคมขืน
ช่างอาคารก็เลยพาญาติขึ้นไปที่ห้องผู้เสียหายทันที
โดยมีการถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วย
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าทางคอนโดพาญาติขึ้นอาคารในเวลาเพียงแค่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้น
ถ้าไม่รวมการขับรถวนผิดตึกเนี่ย มันจะใช้เวลาแค่ไม่ถึงห้านาที
อันนี้ผู้จัดการคอนโดบอก เพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อันนี้ทางผู้จัดการคอนโดเขาบอกนะ ส่วนญาติกลุ่มที่สาม เดินทางมาถึงตีหนึ่งสี่สิบสาม
กลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีปัญหาเกิดขึ้น
เนื่องจากญาติไม่พอใจที่รอปภไม่พาขึ้นไปห้องผู้เสียหาย
เรื่องนี้ยืนยันได้ว่ารอปภคนนั้นเนี่ยเขาไม่มีคีย์การ์ดเขาไม่สามารถพาขึ้นไปได้จริง
คือทางผู้จัดการคอนโดเหมือนก็บอกว่ามีญาติกลุ่มอื่นเนี่ยแล้วกลุ่มที่ขึ้นไปบนห้องกับกลุ่มที่ว่ามาแล้วขึ้นไม่ได้เนี่ย
คนละกลุ่มกันด้วยซ้ำประมาณอย่างนั้น
ขณะเดียวกันนายมนตรีเองก็ทำผิดระเบียบของคอนโดอย่างชัดเจนผู้
การนิติบุคคลของคอนโดบอกนะครับ เพราะว่าเมื่อผู้เสียหายแจ้งว่าลืมกุญแจห้องความจริงแล้วตามขั้นตอน
คุณต้องประสานช่างกุญแจที่คอนโดติดต่อไว้เป็นประจำ เมื่อช่างกุญแจมาถึง
หัวหน้ารอปภต้องแจ้งช่างอาคาร ไม่ใช่หัวหน้ารอปภเนี่ยพาช่างขึ้นไปเอง
ถือว่าผิดขั้นตอนตั้งแต่แรก แล้วเบื้องต้นตัวแทนคอนโดได้ไปคุยกับผู้เสียหายแล้ว ค่ะ
แต่ผู้เสียหายตอนนี้แจ้งกลับมาว่ายังไม่พร้อมพูดคุยแต่ยืนยันว่าหลังจากนี้จะมีการเยียวยาให้อย่างเร่งด่วน
และยังไม่ได้คุยกันถึงรายละเอียดเพราะเมื่อวานนี้ผู้เสียหายยังไม่สามารถพูดคุยอะไรด้วยได้
ยังไม่กล้าออกจากห้องพักด้วยซ้ำ คาดว่าวันนี้น่าจะมีญาติมารับจากคอนโดไปอยู่ที่อื่นก่อน
แต่หลังจากนี้จะยังอยู่ที่นี่หรือว่าจะย้ายออกเนี่ย ทางเจ้าของห้องก็คือผู้เสียหายเขายังไม่ได้มาคุยกับทางคอนโด ค่ะ
โดยระเบียบเลยเนี่ยทางช่างกุญแจเมื่อเข้าที่ตึกนะครับก็ต้องทางรอพอจะแจ้งกับช่างอาคารขึ้นไป
ในระหว่างนั้นเขาเรียกผู้ผู้ต้องหาใช่ไหมได้พาขึ้นไปเลย
คือผิดขั้นตอนนะครับในในในการที่ช่างกุญแจเข้ามาในอาคาร
หลังจากกลุ่มที่หนึ่งมานะครับใช้เวลาเดินทางเข้ามา
หลังจากแรกแล้วเข้ามาเนี่ยตอนแรกจะเห็นว่าไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นก็คือ
แล้วพอพาขึ้นไปใช้เวลาแค่สิบนาทีสิบเอ็ดนาที
ทีเองนะครับ ก็คือยืนยันว่าไม่ได้ประวิงเวลาถึงสองชั่วโมง อันนี้
อันนี้ที่ทางผู้จัดการนิติคอนโดเขายืนยันนะ
ก็ต้องให้ทางญาติแสดงว่าถ้าฟังจากทางผู้จัดการนิติคอนโดเนี่ย
เขาบอกว่ามีญาติมาสามกลุ่มส่วนกลุ่มที่ไม่ได้ขึ้น
มีปัญหาอะไรกับทางรอปภเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มากลุ่มที่๓

เท็จจริงอย่างไรต้องฟังทางฝั่งของเพื่อน

ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากรปภ.
ที่เข้าเวรกับนายมนตรีนะคะชื่อว่านายเกียงคำสารวัล
เขาบอกว่านายมนตรีส่งไลน์ไปหาแบบนี้
บอกว่าขอโทษผิดไปแล้วผมอดใจไม่ไหวผมชอบมานาน อืม
เนี่ยเขาก็ถามกลับไปว่าทำเพื่ออะไร
ข้าวน้ำที่ผู้เสียหายให้เรากินไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ
นี่ค่ะแต่นายเกียงคำบอกว่าโกรธมากโมโหมาก
ที่นายมนตรีเพื่อนรอปภด้วยกัน
ก่อเหตุแบบนี้แล้วส่งข้อความมาแบบนี้
เขาลบข้อความทิ้งนะคะด้วยความโมโหบอกลบทิ้งด้วยความโมโหอ่าบอกลบทิ้งไหม ด้วยความโมโหแต่ถ้าเจอ ลบทิ้งเหรอ
เขายืนยันว่าผู้เสียหายเป็นคนดีมากนะคะ
ที่ผ่านมาผู้เสียหายซื้อข่าวซื้อน้ำ
ให้รอปภกินเป็นประจำเลยตลอดสองปี

จากทางญาติและเพื่อนของผู้เสียหายนะคะ
คือเพื่อนที่เข้าไปช่วยคนแรกอะค่ะ
ให้ข้อมูลว่าตอนตีหนึ่งผู้เสียหายโทรมาขอความช่วยเหลือ

บอกว่ารอปภข่มขืนแล้วก็บอกเลยว่าคนที่ข่มขืนเป็นหัวหน้ารอปภ.
เพื่อนคนนี้รีบขับรถไปหา
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีไปถึงหน้าคอนโด
ไม่มีคีย์การ์ดก็เลยบอกรอปภหน้าป้อมว่าเปิดประตูให้หน่อย
บอกชื่อน้องผู้เสียหายไป
ทางรอปภบอกว่าถ้าเจ้าของห้องไม่ลงมารับ
ก็ให้หัวหน้าเป็นคนเปิดประตูให้
ก็เลยบอกรอปภหน้าป้อมว่าคุณจะไปบอกหัวหน้ารอปภได้ยังไงอะ
ก็หัวหน้ารอปภนั่นแหละเป็นคนข่มขืนเพื่อนเขา ครับ

ก็เลยบอกตำรวจสายตรวจว่าเนี่ยญาติผมถูกข่มขืนอยู่ชั้นบน
ขนาดเป็นตำรวจสายตรวจแล้วก็โชว์บัตรอะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะ
รอปภหน้าป้อมยังไม่เปิดประตูเลยอะ
ยังไม่เปิดประตูให้เข้าไปเลยคุณผู้ชมนึกดูสิคะ
ช่วงเกิดเหตุนะคะผู้เสียหายบอกว่า
ผู้ต้องหามาเคาะประตูแล้วบอกขอเบอร์โทรหน่อยแล้วก็ให้ไปละ
ขออีกได้ไหมเหมือนพยายามจะชวนคุยอะแหละ
ผู้เสียหายยังพูดไม่ทันจบเลยผลักประตูเข้าไปฉุดกระชากกัน
ผู้ต้องหามีกุญแจมือจริงนะคะ มีเทปกาวด้วยนะคะ ครับ
ผู้เสียหายบอกว่าด้วยความกลัวก็พยายามต่อรองว่าไม่ให้ล็อกนะ
แต่เหมือนกับไม่เป็นผลอะเขาก็ก่อเหตุจนแบบ
สำเร็จความไคร้จนขอจะก่อเหตุอีกรอบหนึ่ง
พอดีมีเสียงวอลวิทยุสื่อสารมันดัง

ครับถามหัวหน้ารอปภว่าอยู่ที่ไหนทำไมไปนานจังอ่า

ผู้ต้องหาลุกลี้ลุกลนใส่เสื้อผ้าออกจากห้องไป

มนตรีผู้ต้องหายกมือไหว้ผู้เสียหาย
แล้วก็ขอโทษแล้วก็ออกไป
ยกมือไหว้เขาแล้วก็ออกไปแต่สิ่งที่คุณทำยกมือไหว้ครั้งเดียวมัน
มันยังไงคะ มันจะแก้ปัญหาอะไรได้คะ ครับ
โอ้โหแล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริงค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าขอตั้งข้อสังเกตนิดนึง
ยิ่งฟังคำให้การของผู้ต้องหาถึงมูลเหตุจูงใจ
ที่บอกว่าแอบชอบ ถูกใจปิ๊งผู้เสียหายมานาน ครับ
คุณผู้ชมถามกลับแบบนี้ค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
แล้วผู้เสียหายคนก่อนหน้านี้ล่ะหลานสาวคุณ
อายุเพิ่งสิบขวบเป็นผู้พิการด้วย
คุณจะอ้างมูลเหตุจูงใจอะไรคุณจะบอกว่าแอบชอบ
ปิ๊งมานานเลยก่อเหตุเหมือนกันเหรอคะ?
คือมันเป็นคำกล่าวอ้างที่ยิ่งฟังแล้วยิ่งโมโหใช้คำนี้ดีกว่า
แล้วคนถามถึงกันเยอะก็คือคดีนั้นเนี่ย
ติดคุกไปอยู่สี่ปีเองใช่ไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอฟังทางสอนอเพชรเกษม

ว่าพฤติกรรมต่างในการก่อเหตุจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
คือมันต้องแยกเป็นทั้งเรื่องของพฤติกรรมการก่อเหตุไปข่มขืนเขา

มีการประวิงเวลากีดขวางการปฏิบัติหน้าที่อะไรต่าง

เรื่องของการรับรอปภเข้ามาทำงานอีก
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขยายผลอีก
คือตำรวจบอกเลยค่ะว่าขยายผลหนึ่งคือบริษัทรอปภ
ตำรวจที่ออกเอกสารอนุญาตให้ทำงานเป็นรอปภค่ะ
ตำรวจเองก็บอกว่าจะขยายผลไปนะคะ